การที่ให้สังกัดของแต่ละจังหวัดไปเป็นคนเตรียมมาตรฐานของแต่ละที่

คำถามคือว่าพี่หมอคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยนะคะ
เขาพร้อมไหมที่จะรับสมมุติบางจังหวัดถ้าแบบโอ้โหคนสะสมเยอะ
แล้วเขาต้องรับแบบในรายจังหวัดในขณะที่บางจังหวัด
ไม่ได้มีอะไรมาเลยคนใหม่มาเลยน้อยเลยอย่างนี้
คือแล้วเราเกลี่ยกันไงอะคะ ผมถามแท้

ที่หมอกับพยาบาลเนี่ยที่จะทำงานหนักคือ
คนที่ติดเชื้อแน่นอนที่เป็นผู้ป่วยเลย
อันนี้ถ้าเยอะเนี่ยเราทำงานหนักมากเพราะว่าเรารู้ว่าเชื้ออยู่ตรงนั้น
แต่กลุ่มที่เขาเข้ามาจากเมืองนอกเนี่ยเขายังไม่ป่วย
แล้วถามว่าต้องป่วยทุกคนไหมไม่แน่
แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ป่วยเพราะอันนี้เรามีตัวอย่างที่อู่ฮั่น

มีคนติดเชื้อรายเดียวและเป็นคนที่มีอาการน้อย
รายเดียวเท่านั้นเองหนึ่งในร้อยสี่สิบกว่า
เพราะฉะนั้นเรารับมือได้เอ่อ
แล้วจังหวัดจะทำยังไงมี

อาจารย์มั่นใจว่าทุกจังหวัดทันไหว
ถ้าผมตอบผมก็ต้องตอบแทนเขาว่ามั่นใจ

เพราะว่าดิฉันไม่ได้สัมภาษณ์รัฐมนตรีสาธารณสุขเอง
รองค่ะรองได้เข้าประชุมเนี่ยนะคะสิ่งที่ส่วนงานที่ประชุม
กันที่ห่วงที่สุดคือเรื่องอะไรอ๋อหรือบอกไม่ได้ว่าอะไรที่ห่วงหรือว่ากังวลคะ
สิ่งที่ห่วงที่สุดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรามุ่งไปในกระบวนการทั้งหมดนะครับ
โดยทางผมทราบได้ว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการกำหนดกรอบ
ณ ณเวลานี้นะคุณจอมขวัญสบายใจได้ เรามีการสกัดตั้งแต่ก่อนมา
ก่อนมาเนี่ยชัดเจนมากก็คือขณะนี้เนี่ย ที่ประชุมตกลงกันแล้วนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการแล้วก็คือในกลุ่มที่จะมีการยกเว้นวีซ่า
คือเดิมเนี่ยเข้ามาเพื่อการท่องเที่ยวในเมืองไทยเราอยากให้เขามาอ่า
ยกเว้นวีซ่าให้เพื่อมาเที่ยวในประเทศไทยได้ในกลุ่มประเทศกลุ่มเสี่ยงก็จะมี
อิตาลี อิราณ เกาหลีในกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ยกเลิกหมดแล้ว ค่ะ
ต้องไปขอวีซ่าที่สถานทูตทั้งหมด รวมถึงกลุ่มที่ขอวีซ่า on arrival นะครับ
ซึ่งจะมีจีนไต้หวันอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยทั้งหมดสิบแปดสัญชาติด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ยกเลิกหมดเรื่องของวีซ่า on arrival สรุปแล้วเนี่ย
ชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาประเทศไทย ต้องไปขอวีซ่าที่สถานทูตทั้งหมด
เหตุผลเพราะอะไรเพื่อจะต้องแสดงหลักฐานครับ
สองคุณต้องมีใบรับรองแพทย์ก่อนมายื่นขอวีซ่าไม่น้อยกว่าสามวัน
ก่อนที่จะเดินทางมาเพื่ออะไรเพื่อที่เอาหลักฐานตรงนี้นะครับ
สำแดงกับสถานทูตสถานทูตรับรองให้แล้วถึงจะมาซื้อตัวเครื่องบิน
เพราะอะไรทำไมสนามบินจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
สายการบินเขาจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะ
ถ้าเกิดกลุ่มคนนี้เนี่ยหลุดเข้ามาแล้วมีอาการไข้
สายการบินรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นในกระบวนการคัดกรองแบบนี้มันค่อนข้างชัด
แล้วนอกจากนั้นพอมาถึงสนามบินปุ๊บเนี่ย
ซึ่งมีการคัดกรองส่องหูอะไรต่างโดยควบคุมโรคเขานะ
ผมคิดว่าความรัดกลุ่มมันเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ความเข้มข้นในการใช้มาตรการอย่างจริงจัง
มันมีความชัดเจนขึ้นตรงนี้นะครับคุณจอมขวัญ
อย่าเพิ่งทำหน้ามุ้ยทำไมทำดูเหมือนกังวล
ไม่กังวลแทนกังวลแทนลูกน้องท่านด้วยนั่นแหละ

พอเอามาเพิ่มอีกได้ก็ดีนะ
แล้วก็นี่ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยตอนนี้เราขอเราได้รับการสนับสนุน

ท่านกรุณามากนะฮะท่านจัด น้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยมาให้หน้าตมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่านตมแล้วก็กดเช็ดมือตัวเองด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะมีเหลือเยอะไหมคะเผื่อไปกดใส่ถุงกลับบ้าน

อาจารย์ค่ะวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่อาจารย์อีกแหละ

ก็คือเรื่องของการซื้อเจล ขององค์การเพศรัชกรรม
มีอะไรจะคุยให้ฟังไหมคะเผื่ออาจารย์คุยไลน์กลุ่มกันค่ะ
ผมผมขออนุญาตตอบว่าผมผมไม่ทราบ

เพราะว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายเทคนิคทางการแพทย์

ถามเอ่อเจลมันทำงานยังไงตอบได้
แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงผมทำงานเนี่ยผมตอบไม่ได้
ได้ค่ะเห็นวันนี้โอ้โหในโซเชียลมีเดียนี่

ขออีกแบบขอใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คือตกลงเจลแอลกอฮอล์ที่เราจะใช้ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป

พบว่า หกสิบสองถึงเจ็ดสิบสอง เนี่ยใช้ได้หมด
ยังพอได้อยู่หรอคะ ได้ครับนะครับระหว่างหกสิบสอง
การที่มีแอลกอฮอลเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเนี่ย
ถูมือแล้วมือจะเหี่ยวถูบ่อยแล้วมือเหี่ยวเลยนะ
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงเกินไป
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ฆ่าฆ่าเชื้อได้แล้ว
ใช้แค่ประมาณ ห้าถึงสิบ วิก็ฆ่าเชื้อได้แล้วนะครับ
ตกลงให้อยู่ในช่วงหกสิบสองถึงเจ็ดสิบสองเอาตามนี้นะคะ

ส่วนทำไมกดแล้วเข้าไม่ได้เลยอันนี้อาจารย์ตอบแทนไม่ได้